ซึ่งก่อนหน้านี้นำเสนอเรื่องของน้องไอ
น้องไอซ์ที่เป็นสิทธิ์อาจารย์เฉลิมชัยแล้ว
และตอนนี้ไปเรียนกับน้องไอซ์แล้ว
ขออภัยนะคะน้องไอซ์ไปเรียนกับอาจารย์เฉลิมชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดไปส่งเองค่ะ

ที่สนามบินอุดรธานีค่ะนายสุชัยบุตรสาระเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเดินทางไปส่งนะคะ
น้องไอซ์ก็คือเด็กชายนัฐกรศรีพลานค่ะ
เป็นเด็กปหนึ่งโรงเรียนบ้านโนนเดือเด็กอัจฉริยะ

ไปเรียนกับอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ที่เชียงรายเลยค่ะ
โดยนางเพียงเพลพรมประราบแม่ของน้องไอซ์
นางจินตนาแจ่มวุฒิปรีชาครูประจำชั้น
และก็นายกอบเกียรติกาญจนะอดีตรองผู้ราชการจังหวัดและคณะมูล
นิธิกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเดินทางไปด้วยเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่สนามบินได้เปิดห้องรับรองให้น้องไอซ์แล้วก็คณะนี้ก่อนขึ้นเครื่องดูด้วยนะคะ
โดยน้องไอซ์มีท่าทางที่อิดโรยบอกว่าง่วงนอนมาก
ระยะนี้เดินทางไปอัดรายการโทรทัศน์ ครับ
ตอนนี้ดังแล้วนะคะน้องไอซ์บอกว่าตื่นเช้าไปลาเพื่อนร่วมห้องตั้งแต่เช้า
แล้วก็ได้ท่านนายสุชัยได้สั่งไอศครีมมาให้รับประทานด้วย
ก็มีอาการสดชื่นขึ้นเล็กน้อยนะคะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสายการบินแอร์เอเชีย